คุณผู้ชมครับเรายังตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะฮะ
คดีของผู้ชายคนหนึ่งที่ภูเก็ตที่ว่าไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนช่วงตรุษจีน
สุดท้ายเพื่อนบอกเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะแล้วเขาก็ไม่ได้ตามไป
แล้วไปพบเป็นศพนะฮะติดค้างในท่อระบายน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะครอบครัวเขาก็ติดใจสงสัยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าศพเนี่ยไปอยู่ในท่อระบายน้ำแบบทั้งตัวเลยนะคะ
คือมันดูแล้วแบบแปลกๆอะนะวันนี้มีพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุที่เจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ บนสวรรค์ที่ลูกชอบ ลูกนะ ไม่ต้องให้ใครนะลูกเอาไปให้พระอยู่บนสวรรค์นะที่ลูกชอบอะลูกบอกแต่พูดแต่บนสวรรค์สวรรค์น่ะลูกเอาไปให้นะใครขอข้างทางลูกอย่าให้ใครนะลูกนะ
ส่วนนี้เป็นคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะฮะที่ไป ติดต่อรับศพ
จากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายพีรพงศ์แก้วมัวมุดชื่อเล่นชื่อบอย
อายุสามสิบห้าปีนะครับ นายพีรพงศ์เนี่ยหายจากบ้านไป
เมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับช่วงดึกนะครับ
หลังจากนั้นมีคนไปเจอศพติดค้างในท่อระบายน้ำ
แถวแถวป่าชายเลนในซอยบางชีเหล่าตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เมื่อเย็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
นี่คุณแม่ก็เอาช่อดอกไม้มาวางที่อกบนศพลูกชาย
ร้องไห้เสียใจขอให้ลูกไปสู่สุขติ
มีลูกสาวอายุสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ลูกชายอายุสิบสามของนายพีรพงศ์ด้วยนะครับ
ที่เอาเสื้อผ้าเอาของใช้ของคุณพ่อเนี่ยมาใส่ในโลงให้นะครับ
วันนี้เราได้คุยกับคุณแม่ของนายพีรพงศ์นะครับ
คุณแม่ชื่อนางสมหมายอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
แม่บอกว่าแม่ยังติดใจสาเหตุการตายของลูกชายนะครับ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของลูกคือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
แต่แม่บอกว่าคือเอาละผลการชนะสูตรอะไรออกมาอย่างนี้

แต่ถ้าถามว่าแม่ติดใจไหมแม่ยังติดใจ
แม่บอกว่าปกติแล้ว นายพีรพงศ์หรือว่าบอยลูกชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
เป็นคนร่าเริงนะไม่ค่อยพูด ชอบดื่มเหล้า ชอบไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกับใครก่อนเกิดเหตุลูกชายขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ยังยิ้มให้แม่อยู่เลยนะแต่ก็พูดแปลกอยู่เหมือนกัน
เหมือนกับว่าจะไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก

น้องมิ้นเนี่ยบอกว่าก่อนที่พ่อจะหายตัวไป
พ่อไม่ได้มีท่าทีเครียดหรือว่าบ่นอะไรให้ฟังนะครับ
ก็เลยไม่คิดว่าพ่อจะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน

เชื่อว่าพ่อไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่นะครับ

น้องนี่เป็นน้องชายอายุสิบสามนะครับ

บางทีก็นั่งกอดคอกันร้องไห้

จะตั้งใจเรียนดูแลปู่กับย่าแล้วก็น้อง
ก็อยู่ข้างกันตลอดนะคะ
เวลาร้องเวลาเสียใจก็ปอบกันค่ะ
ตอนรู้ข่าวก็เสียใจร้องไห้ค่ะแบบ
อยากให้มาเกิดแบบนี้ขึ้นอะไรแบบนี้

พ่อค่ะถึงจะแบบไม่ค่อยได้แบบแสดงออก

เราได้คุยกับญาติของในบอยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าจนถึงขณะนี้เขาก็ยังไม่เชื่อนะฮะ
ว่าน้องของเขาจะเมาแล้วก็พลัดตก ท่อระบายน้ำอ่า
พลัดตกคลองระบายน้ำแล้วไปติดในท่ออะไรอย่างนี้
คือแล้วติดแบบติดทั้งตัวนะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าน้องชายเมา
เมาจนแบบเดินโซซัดโซเซ
ตกคลองระบายน้ำแล้วก็ไหลไปในท่อระบายน้ำจริงเนี่ย
แล้วทำไมหมวกกันน็อกของน้องชายกับจักรยานยนต์ของน้องเนี่ย
มันกระจัดกระจายกันแบบอยู่ห่างจากศพแบบเป็นสิบเมตรอะ ถ้ามันเข้าไป มันน่าจะเข้าไปไม่ได้เพราะมันมีไอ้เถาวัลย์เป็นเป็นไม้ที่มีมีหนามอะเป็นใบใบที่มีหนาม
ไม่น่าจะคานเข้าไปได้หมวกกันน็อกมันก็คาอยู่แต่ศพมันไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่อีกฝากนึงเอาหัวเข้าไปทางนู้น ซึ่งมันมันผิดปกติไงก็น้ำหนักคน ขนาดนั้น
มันไปได้ทำไมหมวกกันน็อกถึงไม่ไปด้วย
ไม่ตามไปด้วย แล้วร่องรอยร่องรอยการตะเกียกตะกายอะไรก็ไม่มี
ที่มือเป็นกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรขาวอยู่ที่มือแหละ
มาถามว่าคืออะไรคืออะไร
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะสิ่งที่มันปกติที่อยู่กับมือมัน
นี่คือสิ่งที่ทางญาติของผู้ตายติดใจสงสัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเนี่ยนายพิรพงศ์หรือว่านายบอย
วัยสามสิบห้าปีนะครับก่อนที่จะพบเป็นศพเนี่ยนะครับมีเพื่อนที่เจอเขานะฮะเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะหายตัวไปแล้วเจอเป็นศพนะฮะคือนายประสิทธิ์เป็นสุขหรือว่าในบู้
บอกว่า เมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย ตัวของในบู้กับในบอยผู้ตาย
รวมถึงเพื่อนด้วยนะครับรวมแล้วหกคนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ไปดื่มสังสรรค์กันเนื่องในวันตรุษจีนนะที่ร้านขายของชำนะครับ
ช่วงนั้นดื่มกันไปดื่มกันมาปรากฏว่าในบอยนี่เมามากนะฮะ
เมาจนเพื่อนเนี่ยต้องชวนกันกลับชวนกันเลิกอะ
แต่ในบู้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อ
ก็เลยชวนในบอยเนี่ยว่าไปกินต่อที่บ้านของตัวเองก็คือบ้านของในบู้
ก็ขี่จักรยานยนต์ตามกันไปนะครับ
ทีแรกเนี่ยต้องให้ในบอยเนี่ยซ้อนท้ายในบู้ไปก่อน
เพราะว่าต้องไปเอาจักรยานยนต์ของในบอยที่จอดไว้อีกจุดหนึ่ง

แล้วจะได้ขี่ไปตามกันไปดื่มต่อที่บ้านของในบู้
พอไปเอาจักรยานยนต์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ทีนี้ต้องขี่ตามกันไปทีละคันแล้ว
ในบู้บอกเขาก็ขี่ไปนะแล้วในบอยก็ขี่ตาม
ไปถึงตรงจุดที่เป็นคลองระบายน้ำที่มีท่อที่พบศพในบอย
ตรงจุดนี้เขาหยุดรถกันเพราะเขาเจอเพื่อนชื่อในอุด
ในอุดเนี่ยมาหาปูแถวนี้
ก็จอดคุยกันลักษณะว่าอ้าวเป็นยังไง
แล้วก็ชวนกันเพื่อไปดื่มที่บ้านในบู้นะ
ในบู้บอกว่าก็เลยนัดแนะกันเรียบร้อย
ตัวในบู้ก็ขี่จักรยานยนต์นำหน้าไปก่อน
ตามด้วยในอุดที่ขี่จักรยานยนต์ตามไปเป็นคันที่สอง
แล้วในบอยเนี่ยเขาขี่เป็นคันสุดท้าย
ในบู้บอกว่าพอไปถึงบ้านเนี่ยโอ้โห
คือผมไปถึงบ้านเนี่ยรออยู่นาน
สุดท้ายไม่มีใครขี่ตามมาเลยทั้งในอุดและในบอย

อุดบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

คืนวันสุดท้ายเนี่ยนี่คือในอุดนะฮะ
เขาก็ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ในอุดเนี่ยบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มบอกว่า
ใช่วันนั้นเนี่ยก็นัดแนะกันอย่างนี้นี่แหละ
ผมก็ขี่จักรยานยนต์ตามจักรยานยนต์ของในบู้ไป
แต่ระหว่างทางเนี่ยที่ที่จะต้องไปบ้านในบู้เนี่ย

ในอุดบอกผมก็เลยตัดสินใจแวะบ้านแป๊บนึง ค่ะ
กะว่าเดี๋ยวรอจนในบอยเนี่ยขี่รถผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ย
เขาจะได้ขี่ตามตามในบอยไปเพื่อไปด้านในบู้นะ
ทีนี้พอเขาแวะเข้าบ้านแล้วก็รอว่า
เมื่อไหร่บอยจะขี่รถผ่านมาสักทีนึง

ก็เลยคิดว่าเอาสงสัยบอยคงจะเมาคงไม่ไปแล้วมั้ง

อุดบอกเขาก็เลยอาบน้ำนอน
อ่าเนี่ยฮะ คือคืนวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
จนกระทั่งสิบสามกุมภาพันธ์ ช่วงเย็นถึงมีคนมาเจอศพในบอย
เสียชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำในคลองที่ในอุดเข้าไปหาปูอะ นะ ค่ะ

เท้าอยู่ปลายท่อแต่ไม่โผล่ออกมานะฮะ

ศพเนี่ยอยู่ด้านในหมดเริ่มขึ้นอืด

ซึ่งญาติมั่นใจว่า คือในบอยแน่นอนเพราะจำเสื้อผ้าได้
จำรอยสักที่แขนทั้งสองข้างได้ ค่ะ
แต่เพื่อนเขายืนยันว่ามันเป็นอย่างนี้
วันนี้ตำรวจสพเมืองภูเก็ตให้ข้อมูลนะครับ
ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเมานะฮะ
เมาแล้วเดินตกลงไปในท่อระบายน้ำเองมากกว่า

อย่างเช่นถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
แล้วตอนที่ในบอยขี่จักรยานยนต์
เพื่อจะไปกินเหล้าต่อกับเพื่อนที่บ้าน
กร้าหน้ารถของเขามีหมวกกันน็อกอยู่

ทำไมทั้งหมวกกันน็อกกับหมวกผ้ามันอยู่คนละทิศคนละทาง
จุดที่เจอจักรยานยนต์ของในบอย
ที่ล้มอยู่เนี่ยก็อยู่ห่างจากจุดเจอศพค่อนข้างไกล
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลที่ถ้าจะเป็นอย่างนั้นคือในบอย

แล้วก็โซซัดโซเซพลัดตกลงในท่อระบายน้ำ
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะไปตกยังไง
เพราะตอนนั้นในอุดเขาบอกว่าที่เห็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือในบอยคล่อมจักรยานยนต์แล้ว ค่ะ
คล่อมจักรยานยนต์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง

ถ้ามันจะกลิ้งตกคูน้ำเนี่ย
คือโอ้โหจักรยานยนต์กับจุดคูน้ำมันห่างกันตั้งเจ็ดเมตร
มันจะกลิ้งแล้วก็ในบอยจะโซซัสโซเซไปตกล่วงลงอย่างนั้นหรือ

แต่มันก็อาจจะสันนิษฐานได้อีกอย่างหนึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์มีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่
น้ำไปค้างอยู่ในท่อก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเนื่องจากความลึกของน้ำเนี่ยมัน
อาจจะดูว่ายากอาจจะไหลเข้าไปแต่มันก็เป็นไปได้
แต่ญาติญาติก็บอกว่าโอ้โหแล้วในท่อมันมีแท่งเหล็กหนึ่ง
แท่งอยู่ตรงกลางอะ หากในบอยจะถูกน้ำซัดเข้าไปเนี่ย
มันก็ต้องไปชนแท่งเหล็กมันจะลอยยัดเข้าไปได้ยังไงข้างใน
ลักษณะของท่ออย่างที่เห็นหน้าจอนะคะ
เนี่ยอย่างนี้ฮะ หมวกกันน็อกถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องไปด้วยสิ
ทำไมหมวกกันน็อกมันไปอยู่อีกฝั่งนึงมันก็อะไรอย่างประมาณอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมฮะ
สภาพศพของในบอยไม่มีการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
บาดแผลที่ศีรษะที่มีอยู่ที่ญาติติดใจเนี่ย
เนื่องมาจากสภาพศพที่ไปเจอคือเน่าเปื่อยแล้ว
เนื่องจากอยู่ในน้ำแล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องดึงออกมา
ตอนที่ดึงออกมาลากศพขึ้นมาเนี่ย

ซึ่งไม่ใช่บาดแผลจากการถูกตีหรือถูกทำร้าย
ก็เลยสันนิษฐานนะฮะไม่ใช่สันนิษฐาน
ก็เลยชนะสูตรผลชนสูตรออกมาเนี่ยนะฮะออกมาแล้วนะครับ
คือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
ส่วนที่ญาติยังติดใจเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุการตาย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะขยายผลอย่างละเอียดให้กันแล้วกันนะครับ
สิ่งต่างที่ญาติติดใจจะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้ตายเมาแล้วเดินตกคลอง
แล้วไปติดค้างอยู่ในท่อระบายน้ำทั้งตัว
เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนสอบสวนต่อเพื่อทำให้ญาติเนี่ย